มาดูความทุกข์ร้อนของครอบครัวครอบครัวหนึ่งที่จังหวัดปลาจีนบุรีกันหน่อยนะคะ
เขาบอกว่าลูกสาวของเขาหายไปจากบ้านซึ่งเป็นแม่ค้าขายลอตเตอรี่
นับจนถึงตอนนี้สามวันสามคืนก็ยังไม่เจอตัวนะคะ
ทีนี้เราก็ลงพื้นที่ไปสอบถามพูดคุยกับสามีของผู้สูญหาย
คือสามีบอกว่าก่อนหน้านี้ภรรยาเปลยว่าอยากไปกรุงเทพ
ไปหารายได้เพิ่มเพราะตอนนี้หนี้สินมันเยอะมาก
รายรับไม่พอกับรายจ่ายแต่สุดท้ายก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย
ตั้งแต่บ่ายวันที่หนึ่งกรกฎาคมที่ผ่านมาคือวันหวยออก
เมื่อวันที่สองกรกฎาคมนะคะบอกว่าประกาศคนหายออกจากบ้านเช่า
ที่บ้านดงกระทงยามหายไปเวลาประมาณบ่ายโมง
หลังจากนั้นติดต่อไม่ได้โทรศัพท์ก็โทรไม่ติด
ตอนนี้ทางบ้านเป็นห่วงมากคนในครอบครัวตระเวนหากันทั้งวันทั้งคืน
ใครพบเห็นติดต่อบอกยิ้มด้วยก็คือคุณยิ้มเนี่ย
น่าจะเป็นคนมาโพสต์นะคะแล้วก็ให้เบอร์ไว้ด้วยนะคะ
คุณผู้ชมฝากไว้นิดหนึ่งนะคะถ้าเกิดว่าใครเห็นผู้หญิงลักษณะหน้าตาแบบนี้

ศูนย์ แปด หก สอง สอง หนึ่ง หก หนึ่ง เก้า หก คุณยิ้มนะคะ ทีนี้ผู้สูญหายก็คือนางแสนเดือนพิมพ์สาลีอายุ สามสิบสอง ปีค่ะ
พื้นเพเดิมเป็นชาวอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย
หายตัวออกจากห้องเช่าเลขที่ห้าสิบสี่หมู่หนึ่ง
ในตำบลดงกระทงยามอำเภอศรีมหาโพธิจังหวัดปราจีนบุรี
ตั้งแต่บ่ายวันที่หนึ่งกรกฎาคมที่ผ่านมา

ก็ลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุไปสอบถามลูกชายของผู้สูญหาย
ซึ่งบอกว่าแม่เนี่ยนะก่อนหน้านี้ก็เคยบอกว่า
คือก่อนวันหวยออกสักประมาณ สองสาม วันบอกว่าจะไปทำงานที่กรุงเทพ
แต่แม่ก็ไม่ยอมบอกนะคะไม่ยอมบอกใครนอกจากตัวเขาเอง
พ่อเนี่ยก็ไม่บอกหลังแม่หายไปตัวเองจึงไปบอกพ่อให้รู้เรื่องนี้
ส่วนลูกสาวของนางแสงเดือนผู้สูญหายเนี่ยก็บอกว่า
แม่ไปทำงานที่กรุงเทพเป็นพนักงานนวด

แต่จริงหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่ง

แม่บอก นานแล้วค่ะ ทำไมอะทำไม
ไปกรุงเทพไปทำอะไร แม่หนูอยากเป็นหมอนวด อ๋อไปทำงาน
เราก็ไปพูดคุยกับสามีผู้สูญหาย
เล่าให้ทีมข่าวของเราฟังบอกว่า
ในวันที่หนึ่งกรกฎาคมที่ผ่านมา
ซึ่งเป็นวันหวยออกสักประมาณบ่ายสองโมง
ที่เริ่มมีการออกสลักรางวัลกินแบ่งรัฐบาล
ภรรยาบอกว่าหวยมันยังเหลืออยู่เลย
ก็คือสลากินแบ่งรัฐบาลมันยังเหลืออยู่เลย
ออกไปขายดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวต้องเก็บเงินไว้ใช้หนี้
รวมถึงนอกจากไปขายสลากินแบ่งรัฐบาลแล้วเนี่ยนะ
ก็ไปเก็บค่าหวยที่ลูกค้าข้างค้างเอาไว้
ทีนี้เราก็ถามกันต่อว่าเอ๊ะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้ง
ทำให้ภรรยาน้อยใจหนีออกจากบ้านหรือเปล่า
คุณภาคกพลบอกว่าคืออยู่กินกันมากว่า ยี่สิบ ปี

ก่อนหน้านี้ก่อนหน้าที่ผู้สูญหายจะหายตัวไปเนี่ยนะ
ก็ไม่เคยมีปัญหาไม่เคยมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกัน
คือพยายามที่จะติดต่อภรรยาทุกวิถีทาง
ตอนนี้โดยเฉพาะทางโทรศัพท์ติดต่อไม่ได้เลย
เพราะว่าภรรยาปิดเครื่องไปแล้วนะคะ

ตอนนี้เรายังมั่นใจว่าคือแฟนเรายังปลอดภัยอยู่

ตอนนี้เราอยากบอกอะไรกับแฟนเราไหม
อยากให้ดูอยู่อยากบอกว่าถ้า ไม่มีชีวิตอยู่ไม่เป็น
ก็ถ้าไม่อยากโทรมาหาก็โทรมาหาคนอื่นมาบอกได้ว่า
ถ้าปลอดภัยก็ให้โทรมาหา
ยังอยู่ ลูกก็ร้องไห้เย็นมาลูกก็ร้องไห้หาทุกวัน
คือพ่อบอกว่าก่อนที่ภรรยาจะออกไปใช่ไหม

เนี่ยถ้าไม่อยู่ฝากดูแลลูกด้วยนะ

เขาก็บอกจริงถ้าไม่อยู่ฝากดูแลลูกด้วย
หาทางออกไว้ดีแล้วเพราะว่าหนี้สินเนี่ยเยอะ
คือเขามีการไปกู้เงินมาประมาณสักสองแสนบาทไง
ใช่นี่แหละไปกู้เงินสองแสนบาท
เพื่อมาลงทุนซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือว่าลอตเตอรี่
ยี่ปั๊วเพื่อนำไปขายต่อ
แล้วเพิ่งมาประกอบอาชีพนี้ได้สักประมาณปีเสร็จเท่านั้น
เพิ่งเอาครอบครัวย้ายมาอยู่ที่ศรีมหาโพธิ
จังหวัดปราจีนบุรีได้ปีเสร็จเท่านั้น

ทีนี้สามีของผู้ตายของผู้สูญหายบอกว่า
ไปแจ้งความไว้แล้วที่โรงพักศรีมหาโพธินะคะ
ส่วนว่าจะเป็นเรื่องของเจ้าหนี้ที่ไปกู้ยืมเงินมาหรือเปล่า
พ่อของผู้สูญหายบอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ว่าไม่น่าจะเกี่ยวกับเจ้าหนี้ที่ไปกู้ยืมเงินมาลงทุน
เพื่อซื้อสลากมาขายนะ
เพราะว่าทางเจ้าหนี้เองดูท่าทีก็ไม่ได้มีการกดดันอะไร
มีการพูดคุยกันตามปกติน่าจะตัดประเด็นนี้ไปได้
ส่วนสาเหตุที่หายตัวไปคุณพ่อของผู้สูญหายก็บอกว่า
ไม่รู้จริงยังไม่ทราบแต่ที่แน่คุณพ่อบอกว่า
ลูกสาวก่อนที่จะหายไป มีเงินติดตัวไปด้วย หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท
เป็นเงินที่ขายลอตเตอรี่ได้แล้วก็ให้ข้อมูลที่น่าสนใจ
บอกว่าคือตอนที่ก่อนที่เขาจะสูญหายไปเนี่ยนะคะคุณพ่อของผู้สูญหายบอกว่า
ได้ยินลูกสาวโทรศัพท์กับปลายสายบอกว่าเดี๋ยวกำลังจะออกไป
ท่าทางรีบร้อนแล้วก็เร่งรีบให้เบาะแสให้ข้อมูลแบบนี้
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะต้องมีการเชิญครอบครัวญาติญาติ
แล้วก็คนที่เห็นผู้สูญหายคนสุดท้ายมาสอบปากคำเพิ่มเติม